มาค่ะคุณผู้ชมมาใช้ถุงผ้าลดโลกร้อนกันนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราเริ่มต้นกันวันนี้ก็จะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมต่อสภาพอากาศในอนาคตกันอย่างแน่นอนอย่างสภาพอากาศที่เกิดขึ้นวันนี้ก็มาจากปัจจัยหลายๆอย่างนะคะที่ทำให้ตอนนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนคือภาคเหนือภาคอีสาน

แต่ถามว่าถ้าดื่มน้ำที่มีโซเดียมเยอะจะอันตรายหรือเปล่า
มนุษย์เราทานโซเดียมได้ไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อลิตรต่อวันนะคุณผู้ชม
แต่คุณผู้ชมค่ะเรื่องของอุณหภูมิรายภาคก็ต้องติดตามกันนะคะเช็คข้อมูลกันตลอด
เอาเป็นภาพรวมแล้วกันภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้านะคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะฝั่งอ่าวไทยนะคะแล้วก็ฝั่งอันดามันนั้นนะคะตอนนี้ถือว่าคลื่นลมสงบ
แต่ว่าจะมีแค่ภาคใต้อ่าวไทยตอนล่างนะคะน้ำแต่สงขลาลงไปนะคะจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ชาวเรือเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังมีเมฆบางส่วนเท่านั้นนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมฆบางส่วนหมอกบางในตอนเช้านะคะ
คุณผู้ชมที่อยู่ในเมืองหลวงก็ระวังเรื่องของฝุ่นละอองด้วย

ผ้ามาดื่มดูแลสุขภาพแล้วก็มีหน้ากากอนามัยอยู่ในนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่คิดว่ามันไม่พอเดี๋ยวฉันต้องไปขอเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีนาทีทองค่ะแจกถุงผ้าด้วยเดี๋ยวลาไปก่อนหยิบไปเผื่อคุณชนะคุณใบ